กันที่เรื่องการศึกษาระดับอุดมศึกษากันบ้างนะครับ

มีคณะคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ย
เป็นคณะเพื่อการสร้างเจ้าของธุรกิจ
และการบริการการจัดการดีไหม?

ขนาดเรียนเราก็ยังจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเหรอ?

มหาวิทยาลัยกรุงเทพผลิตหลักสูตรใหม่
ทันสมัยตอบโจทย์ความต้องการของโลกอนาคต สี่จุดศูนย์
เป็นการปูทางให้นักศึกษาในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ

เส้นทางสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ไกลเกินเอื้อม
เมื่อมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เปิดคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ และการบริหารกิจการแห่งแรกในประ
มหาวิทยาลัยการสร้างเจ้าของธุรกิจระดับโลก
มาสร้างผู้นำรุ่นใหม่แห่งวงการธุรกิจในอนาคต
โดยนักศึกษาจะได้เรียนรู้หลักสูตรที่ทันสมัย
เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ไม่ชอบการทำงานประจำ
หรือเป็นลูกจ้าง พร้อมได้ทำธุรกิจจริงในระหว่างเรียนด้วย
โดยอาจารย์ผู้สอนเป็นเจ้าของธุรกิจมืออาชีพตัวจริง
คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
วัยรุ่นยุคใหม่อยากจะเป็นนายตัวเอง

แล้วก็พอดีมันก็จะล้อกับ policy ของมหาลัย

เป็นสิ่งที่เราปลูกฝังให้นักศึกษาทุกคนในมอกรุงเทพเนี่ย
เพราะว่าการที่เราจะเป็น ผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย

คณะของเราเนี่ยพอนักศึกษาอยู่ที่ประมาณชั้นปี สาม
เราจะมีโครงการให้กู้ยืมเงินเนี่ย
กลุ่มละ หนึ่งแสน บาทนะครับ
นักศึกษาก็นำเงิน หนึ่งแสน บาทเนี้ย ไปลงทุนนะครับ
โดยที่เราอาจจะให้ผู้ปกครองนะครับรับรู้ด้วย
นักศึกษาก็จะดำเนินการกิจการไปครับ
จนสุดท้ายแล้วนักศึกษาก็จะออกสินค้า
แล้วก็ขายสู่ตลาดนะครับ
แล้วก็เอาเงินแสนนึงเนี่ยมาคืน

กำไรที่คุณไปแบ่งกันในกลุ่มได้เลยนะครับ

นักศึกษาไม่มีใครที่ขาดทุน นะครับ
ที่นำหลักการตลาดมาประยุกต์ให้เท่าทัน
กับความก้าวหน้าของสื่อและเทคโนโลยี
โดยนักศึกษาจะได้ศึกษาทฤษฎีการตลาด
ที่เกี่ยวข้องควบคู่ไปกับการฝึกงานจริง
กับองค์กรที่มีชื่อเสียงด้านการตลาดดิจิทัล
อย่างแบรนด์เบเกอร์ รับบิทเทลส์ บิลเลียนแอนด์มิลเลียน
คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์
มีกลุ่มวิชาใหม่ที่เปิดสอน
ประกอบด้วย สาขาวิชาสื่อดิจิทัล

สตูดิโอภาพยนตร์แบบครบวงจร
ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการเฉพาะด้าน
โรงภาพยนตร์ระบบดิจิทัล มาตรฐานอุตสาหกรรม
เพื่อสร้างคนทำหนังรุ่นใหม่ไฟแรง
เปี่ยมด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์

ตลอดจนโอกาสในการนำเสนอไอเดีย

เพื่อผลิตผลงานป้อนสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์
ที่มีชื่อเสียงระดับโลก
คือพยายามที่จะสอนให้นักศึกษาเนี่ย
มีความเป็นมืออาชีพและพร้อมทำงานตั้งแต่เรียน
ทีนี้ตั้งแต่ความพร้อมที่เข้ามาเนี่ย
เรามีความพร้อมทั้ง คณาจารย์ก่อนอันดับแรก
ซึ่งก็เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็อาจารย์ประจำที่มีประสบการณ์ตรง
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของสถานที่อุปกรณ์ที่ทันสมัย
แล้วก็ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม
ก็ด้วยการมาของยุคดิจิทัลอะครับ

ซึ่งนอกเหนือจากภาพยนตร์มันยังสื่อยังมีสื่อดิจิทัลอื่นๆ
เรื่องเสียงหรือเรื่องอื่นๆ จึงสนใจที่จะเปิดสาขาใหม่ขึ้นมา
ก็คิดว่าน่าจะมาช่วยผลิตบุคลากรที่มีความพร้อม
ที่จะช่วยขับดันเรื่องของอุตสาหกรรม
วงการดิจิทัลคอนเทนต์ไทยต่อไปในอนาคต
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพยังเปิดสอน
สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์
สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
และสาขาวิชาเกมและสื่อเชิงโต้ตอบ

ที่สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน
เพราะมีโอกาสทำงานกับบริษัทชั้นนำระดับโลก

มหาวิทยาลัยกรุงเทพตอบโจทย์การเรียนการสอน
สำหรับอนาคตในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน